สำหรับกรณีที่การล่วงละเมิดทางเพศที่เกิดขึ้นในประเทศไทยนะครับ
ไทยรัฐจอบประเด็นได้รับคำยืนยันจากผู้แทนศาสนาจักรคาทอลิก
ประจำประเทศไทยที่ได้มีหน้าที่ดูแลในเรื่องนี้
เฉพาะว่าวาติกันนั้นไม่ได้นิ่งดูดายครับ
ที่ผ่านมาได้มีการออกแนวทางในการปฏิบัติ
ในกรณีที่เกิดเหตุการณ์แบบนี้
และก็ย้ำนะครับว่าทุกขั้นตอนในการสอบสวนนั้นเป็นไปอย่างโปร่งใส
แต่เนื่องจากเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อน
จึงต้องใช้เวลาและความระมัดระวังในการพิจารณา
แต่ยืนยันนะครับว่าจะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายครับ
จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็มีหลายๆคนสงสัยนะครับว่า
กรณีในการล่วงละเมิดทางเพศ ในประเทศไทยมันมีมากน้อยขนาดไหนครับ
คือในประเทศไทยเนี่ยเราพูดไม่ได้เลยว่ามากน้อยขนาดไหน
แต่ทัศนะส่วนตัวเลยนะครับว่าเท่าที่ผมทำงานอยู่เนี่ย ครับ
คิดว่ามีไม่มาก
เราก็อาจจะ ไม่ไม่เพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องที่ ภายในมาก

แล้วก็บางคนอาจจะตีความไปว่าโอ้โหคงเกิดเยอะแยะ ทั่วไป ครับ

แต่ว่า ถ้าถามว่ามีไหมนี่คือมี ทัศนะซึ่ง
มีคงมีนะครับ อันนี้ผมผมผมน่าจะมีครับ
แต่ว่าเรามีผู้ที่รับรับฟัง
แล้วก็เราต้องการ report
และที่สำคัญสุดเนี่ยเราต้องให้ความเคารพ
ไอ้นี่โดยธรรมชาติแล้วเนี่ยคนที่ เป็นเหมือนกับว่าเป็นเหยื่อก็แล้วกัน
อาจจะไม่กล้าเปิดตัวหรือว่าอะไร
แต่เรื่องนี้เนี่ยต้องให้เวลา
แล้วก็ขณะเดียวกันเนี่ยใช้เวลามาก
ที่จะแม้ว่าคนมาบอกเนี่ย
ผมก็จะไปจี้ซักไซไล่เลียงหรืออะไร
แต่เท่าที่ฟังมาเนี่ยไม่มากเลยครับไม่น้อย

ถ้าเกิดว่ามีในกรณีนี้ขึ้นมากระบวนการจะเป็นยังไงครับ
ในการรับเรื่องร้องเรียนหรือว่าเขาจะมีช่องทางอย่างไรบ้าง
รวมไปถึงกระบวนการในการเยียวยาเหยื่อด้วย
วิธีการของเราเนี่ยเราก็จะ handle แบบนี้
ก็คือว่าเราจะ handle กับ
สมมุติเราเจอคนที่ผู้กระทำก่อนนะครับ ครับ
มีคนร้องเรียนที่เป็นเหยื่อเนี่ย ครับ
มาบอกเราว่าเกิดเหตุการณ์นี้ปุ๊บเนี่ย
เราก็จะต้องหนึ่ง ตั้งสมมติฐานก่อนว่า
คนที่ถูกกล่าวหาเนี่ย เขาบริสุทธิ์

แล้วแต่เขาต้องหยุดภารกิจทั้งหมด
เราต้องหาก่อนว่าเขาสังกัดอะไร
สังกัดคณะนักบวชที่ไหน คณะไหน ครับ
ครับ ครับ อืม ใครเป็นหัวหน้า เขตปกครองไหน
แล้วให้เขาต้องแสวงหาความจริงก่อน
ต้องแสวงหาความจริงอันนี้เป็นพื้นฐานเลย
แล้วก็เรื่องนี้เนี่ยมันจะต้องเป็นเรื่องของ
ความละเอียดอ่อน
เป็นเรื่องของความเข้าใจ ความเห็นอกเห็นใจ
ประการแรกเนี่ยนะฮะผมยืนยันแล้วก็รับรองได้เลยว่า
ศาสนาจักรนี่ กางแขน
พร้อมที่จะโอบกอดคนที่เป็นเหยื่อก่อน ครับ
แล้วก็มีวิธีการที่จะเยียวยารักษาอะไรต่างๆเนี่ย
แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ย ต้อง พิสูจน์

ผู้กระทำทุกรอบด้านเลยนะครับทางด้านจิตพิทยา
เบื้องหน้าเบื้องหลังเขาทำ พิสูจน์ความจริงต้องมีพยาน ครับ
ต้องมีคณะกรรมการที่จะดูเรื่องนี้ นะครับอืม
เรา เราได้ดำเนินการประมาณแบบว่าต้องให้ไปทิศทางเดียวกัน
ตัวอย่างเช่นนะครับที่โรมเนี่ย
ก็มีสันตะปาปานี่ลงมาตั้งแต่จอห์นปอลที่สองแล้ว
คนที่ทำผิดจริงนะครับถ้าสมมุติเป็นผู้กระทำที่ผิดจริงเนี่ย
ผมกล้ายืนยันเลย ศาสนาจักรนี่
ก็ไม่ไว้ คือแต่ว่าในวิธีการที่ถูกต้องครับ
ทั้งทางด้านกฎหมาย ทั้งทางด้านจุดยืนของเขา ครับ
แต่พระราชอาณาจักรเน้นเรื่องความโปร่งใสมาก ครับ
เมื่อกี้คุณพ่อพูดถึงเรื่องของว่า
คณะนักบวชที่ที่แต่ละคนสังกัดอยู่

ทีนี้วาติกันมีอำนาจ
ในการที่จะเข้าไปดูแลในคณะนักบวช
มาก น้อยขนาดไหนฮะ เขาจะ ต้องปฏิบัติตาม แน่นอน แน่นอน มาก
หรือว่าเขาจะมีเขาเรียกอะไรฮะมีอำนาจที่จะตัดสินใจด้วยตัวเอง
ภายในคณะนักบวชวาติกันจะเข้าไปในเรื่องนี้ได้ยังไง
คือคณะนักบวชเขาจะต้องทำการ สืบสวน
แล้วก็แม้เข้ามาเยียวยา กับผู้ที่เป็นเหยื่อ ครับ

ฉะนั้นเขาจะต้องหยุดตรงนี้แล้วว่า
ผมเน้นนะฮะเรื่องจริยธรรมเนี่ยสำคัญสุด
เราก็ต้องให้เกียรติทั้งสองฝ่าย ผู้ที่กระทำ
แล้วก็เมื่อถ้าคณะเขาจัดการได้ ตามขั้นตอนนะครับ ครับ
เราต้องให้เวลาเขา พิสูจน์ต้องมีพยานด้วย ครับ
แล้วก็ถึงดำเนินการถ้าเขายังไม่สำเร็จ
มันต้องขึ้นมาระดับเนี่ยระดับที่ผมทำงานอยู่เนี่ยก็ คือ ครับ
สมมุติว่าคณะนักบวชนี้เหตุเกิดในเขตไหน
ถ้าตรงนั้นยังไม่ประสบความสำเร็จอีก
ต้องรวบรวมแล้วเรื่องนี้ส่งไปที่กระทรวงที่โรม
ที่โรมมีอำนาจเต็มครับ มีอำนาจเต็มเลยครับ
แต่ด้วยศักดิ์ศรีจริง ๆ นะครับ
โรมเนี่ยเขาทำอะไรไม่ผลีผามหรอก
เขาไม่ได้สั่งทันที เพราะว่ายิ่งยุคปัจจุบันเนี่ย
สันตะปาปาฟรังซิสเนี่ย ก็ใช้ระบบก็คือกระจายอำนาจ ครับ
คือทางโรมเนี่ยมันเป็นสุดท้ายที่ตัดสินลงมาเนี่ยแน่นอน
ถ้าเรื่องเนี้ยมันต้องส่งขึ้นไปแน่นอนครับ อื
ทีนี้แต่ว่ามันไม่ได้เนรมิตภายในอาทิตย์เดียว ครับ
เดือนเดียววันเดียว นะครับ ไม่ใช่ครับ ครับ
เมื่อกี้คุณพ่อย้ำหลายครั้งว่ากระบวนการทั้งหมด

แต่ก็มีคนตั้งข้อสังเกตจากคน ภายนอกนะครับว่า กรรมการที่จะเรียกขึ้นมา ว่า
เลือกขึ้นมาเพื่อจะตรวจสอบในแต่ละเคสในแต่กรณีเนี่ย

แล้วมันจะมีโอกาสในอนาคตไหมที่จะเปิดให้คนภายนอก
หรือว่าหน่วยงานที่อาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องในแบบนี้
เข้าไปมีส่วนร่วม ในการที่จะสอบสวนตรงนี้ โอ้แน่นอน
คือผมต้องพูดอย่างนี้ก่อน เอา บริบทประเทศไทยก่อนแล้วกันครับ

ประเทศไทยเราเนี่ย เป็นประเทศที่มีคาทอลิกจำนวนน้อยมาก
แล้วก็แม้เป็นพวกพระสงฆ์เป็นพระเป็นนักบวชเนี่ย
ต้องถือว่าเมื่อเทียบกับประชากรในประเทศอื่นๆ แล้วเราจำนวนนิดเดียว

การที่จะหาผู้เชี่ยวชาญ
ให้มาตั้งคณะกรรมการตามที่วาติกันเสนอไว้

เขากว่าจะฟอร์มขึ้นมาควรจะออกมาในรูปแบบไหนเนี่ย

แล้วเราก็มีพอเรามาเนี่ยที่ผมบอกโปร่งใสเนี่ย

เพราะคณะกรรมการเนี่ยหนึ่ง ต้องเลือกผู้ที่เชี่ยวชาญจริงๆ

อาจจะมีนักบวชเข้ามาร่วมด้วยทั้งชายทั้งหญิง

แล้วก็จะต้องมีแพทย์ ต้องมีนักจิตวิทยา ต้องมีนักสังคม อืม ครับ
แล้วที่สำคัญสุดนะครับ อันนี้คร่าวๆนะแต่อย่างน้อยต้อง ห้า คน
ที่สำคัญสุดเนี่ย จะต้อง อาจจะเชิญ แม้คนที่เป็นเหยื่อเนี่ย มาเป็นกรรมการด้วย ครับ
เพราะว่าอย่างกรณีที่เกิดขึ้นเป็นข่าว ที่มีข้อมูลมา ครับผม
คือผู้ที่กระทำได้รับการบำบัดไปแล้วถึงสองครั้ง
ได้รับการบำบัดไปแล้วนะฮะยอมรับแล้วก็บำบัดไปแล้วถึงสองครั้ง
แต่ว่าก็ยังกลับมาแล้วก็ปฏิบัติหน้าที่ได้แล้วก็มีแนวโน้มว่า
อาจจะกลับไปมีเป็นพฤติกรรมแบบเดิมอีก มันก็เลยมีการ ความกังวลของคน
ครั้งว่าทำไมเขากลับมาบำบัดสองครั้งไปครั้งแรกก็ไม่หาย
กลับมาสองครั้งก็อาจจะไม่หายอีกแต่ทำไมยังสามารถที่จะปฏิบัติ หน้าที่ได้ เป็นไปได้
คืออย่างนี้คนอื่นไหมแล้วจะไปล่วงละเมิดกับ ไหม
ใช่ ใช่ ครับครับ นี่เป็นความห่วงใยอัน นี้ ผมผมต้องขอบคุณนะ
ต้องขอบคุณทั้งทางสื่อทั้งทางผู้ที่ได้ห่วงใย
แล้วก็ผู้ที่ถูก กระทำ ก็คือเหยื่อเนี่ยครับ
อันนี้เป็นประเด็นที่ถูกต้องที่จะห่วง
ที่เขากล่าวว่าเอ่อเอ๊ะทำไม เอ๊ะ เคยไปได้รับการบำบัดแล้ว
ทำไมทำอีก ผมขอตอบแบบนี้นะครับว่า
อาจจะต้องใช้เวลาสอง ในสังกัดของเขาเนี่ย
หรือวิธีการที่ให้มันถูกต้องตามกฎหมาย
ยิ่งสังคมไทยนะครับคุณชัยรัตน์
เราเนี่ยเฮ้ย คุยกัน
คุยกัน พอคุยไปคุยมาเนี่ย บางทีมันอาจชักไม่ได้นะ

อาจจะมีเราไม่ได้เกิดขึ้น
โอ้โหมันดกดื่นหรือว่าเกิดขึ้นเยอะแยะจนเราต้อง เราก็เพิ่งจะเริ่ม
ฉะนั้นผมเนี่ยก็เสนอแนะไป บอกว่าทุกอย่างเนี่ยขอให้มีการบันทึก เป็นความลับ ครับ อืม
มีคณะกรรมการขอให้ได้ทำอย่าไปเป็นการที่จะคุย ไม่มีเรื่องพิสูจน์
หรือว่าอะไรหรืออาจจะพูดด้วยวาจา มันก็ลอยไปในอากาศ อืม
ฉะนั้นผมเข้าใจละว่าสิ่งที่เสนอมาเนี่ยเป็นยังไง
ทีนี้ผมก็รับเรื่องเอาไว้ที่จะดูซิขั้นตอนต่อไปเป็นยังไง
แล้วก็เราจะดำเนินการให้มันถูกต้องอย่างไร